ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้ค่ะสี่ทุ่มคืนวันนี้นะคะ
ลาดกระบัง ห้าสิบสอง กรุงเทพในคลิปภาพเนี่ยจะเห็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
คว่างปลาสิ่งของใส่บ้านหลังหนึ่งซึ่งอีกฝั่งเขาก็คว่างกลับคืนมานะคะ
อืมแต่สิ่งที่เห็นก็คือวัยรุ่นที่ไปอยู่หน้าบ้านอะ
หลายสิบคนมากตำรวจไปนะตอนแรกตำรวจไปกันสี่นาย
ครับ เอาไม่อยู่ตำรวจต้องเรียกกำลังเสริม อ่า

คะ
บอกว่าต้องการ

ปิดเหตุการณ์เดียวกันเลยนะคะข้างบ้านที่เกิดเหตุต่อเนื่องตั้งแต่๓ทุ่ม๕๗นาทีไปจนถึงสี่ทุ่มกว่าครับคือตอนแรกเนี่ยค่ะตำรวจมาคันเดียว๔นายแล้วมันก็ชุนละมุนใช่ไหมคะสุดท้ายเรียกกำลังเสริมทั้ง๑๙๑ทั้งอะไรตำรวจมากันหลายสิบนายเลยครับรถหกคันได้อ่ะค่ะแต่ก็ยังไม่หยุดนะวัยรุ่นแก๊งนี้ยังไม่หยุด
ภาพอีกมุมหนึ่งนะคะ เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเนี้ย บ้านหลังที่เกิดเหตุตามคลิปนี้เลยอะค่ะ เจ้าของบ้านคือนายสรกฤษ มีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง บ้านหลังนี้ยังมีร่องรอยความเสียหายให้เห็นอยู่นะคะ
คือญาติบอกว่าคนในบ้านออกไปทำงานกันหมดเลยแต่เขาให้ข้อมูลว่าไอ้ที่มีเรื่องมีราวกันตามคลิปนั้นน่ะ มันเริ่มตั้งแต่บ่ายโมง
มันเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเมื่อวาน มีผู้ชายเมา มีเพื่อนมาด้วยรวมแล้วสี่คน เดินเข้าไปในบ้านของนายสรกิจที่เขากำลังนั่งทำงานอยู่กับลูกน้อง อ่า
หนึ่งในนั้นชื่อป๋อ เคยเป็นลูกน้องของคนเมาค่ะ เพื่อนที่มาด้วยก็เลยบอกว่ามันเมามันเมาพามันออกไป
ป๋อก็เลยล็อกตัวพาออกไปแต่ป๋อตัวเล็กเลยล้มกันไปทั้งคู่หลังจากนั้นก็เลยเรียกพ่อของคนเมาให้มารับไปค่ะ
อืม นี่นี่อันนี้ตอนบ่ายใช่ไหม นี่ตอนบ่ายตั้งแต่บ่ายไงคะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น
เนี่ยค่ะญาติที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าก็ช่วงบ่ายเนี่ยก็นึกว่าจบเรื่องก็ออกกันไปแล้วไง
นี่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะเนี่ย ก็นึกว่าจบเรื่อง แต่สุดท้ายมันไม่จบค่ะเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นน่ะอยากให้ในป๋อไปหาเพราะเข้าใจว่าป๋อไปผลักคนเมาซึ่งเป็นรุ่นพี่ทำให้ล้ม
ความจริงเขาพยายามจะพาออกไปพาไปส่ง แต่ป๋อตัวเล็กพยุงไม่อยู่เลยล้มไง
อ่า วัยรุ่นเลยบอกผลักพี่เขาใช่ไหม อยากเจอหน่อยแต่ป๋อไม่ไปเจอ กลายเป็นว่าสักสามทุ่มกว่าๆเกือบสี่ทุ่มมันมากันเลยยกพวกกันมา อืม ครับ
ป๋อระเบิดปิงปองเข้าไปในบ้านสามลูกคนในบ้านกินข้าวกันอยู่อ่ะอืมโดนสะเก็ดระเบิดเข้าหลังไปสามคนโอ้โหในป๋อก็โดนด้วยก็วิ่งออกมาพร้อมอาวุธเพื่อป้องกันตัวครับแต่ไม่เจอใครสักพักตำรวจมาถึงพร้อมกับวัยรุ่นอีกฝั่งสี่สิบห้าสิบคนแล้วมันก็เลยชุระมุนตามที่เห็นในคลิปตำรวจก
บ้านของนายสรกิจก่อสร้างออกเหล็กเสียงดังจนดึกก็เลยไม่พอใจ ประเด็นนี้เลยค่ะ ทั้งญาติทั้งเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเอาจริงๆนะเขาทำงานกันเวลาปกติ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยเพื่อนบ้านคนอื่นก็ยืนยันได้ไม่ได้แบบออกเหล็กเสียงดังจนดึกจนดื่นอะไม่มี ครับ เขาอะเรียกป๋อไปคุย ว่า

กี่วันก็จะเสร็จแล้ว กูกันมาตรงนี้เยอะมาก คนที่เป็นคนงานบ้านนี้เขาก็ล่าถอยกลับเข้าไปในบ้าน แต่ก็แบบมันก็มีการยั่วกันตลอด จากที่เขาเล่าๆกันมาก็แบบอาจจะเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องก่อสร้างเสียงดัง แต่แล้วก็แบบก่อสร้างดึกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ผครับ มผมยืนยันได้ว่ามันมันมันไม่ดึกเพราะผมก็อยู่บ้านตรงข้ามเขาผมก็เห็นว่าเขาทำงานกี่โมงเลิกงานกี่โมง อ่าเพื่อนบ้านหลังนี้บอก
ก่อสร้างเสียงดังเนี้ยไม่มีอืมถือฟังแล้วมันก็จะมาสักสองเหตุผลนะฮะคือเรื่องของป๋อใช่ไหมที่ไปไปผลักอะไรก็ล้มอะไรประมาณอย่างนั้นค่ะอ่าแล้วก็เสียงดงเสียงดังตรงนั้นนะครับทุกผู้ชมครับคุณในติชาวผู้สื่อข่าวแล้วได้คุยกับหนึ่งในกลุ่มที่บุกบ้านเขาเนี้ยนะฮะที่บุกบ้านเนี้ยฮะ
เสียงดังทั้งคืนเลยตัดเหล็กก็มีออกเหล็กทาสีก็มีไอ้เรื่องที่ว่าป๋อไปผลักอะไรล้มเนี่ยตัวคนเมาเนี่ยเขาไม่เอาเรื่องหรอก แต่เพื่อนคนอื่นไม่ยอม เขาเองก็รู้จักทั้งสองฝ่ายก็พยายามจะช่วยเจรจาให้หวังให้เข้าใจกันแต่ฝั่งบ้านของนายสรกิจไม่ยอมนะ เอืม ค่ะ อาปืนกับระเบิดปิงปองเนี่ยมาเขวี้ยงใส่บ้านเขาก่อน แถมถูกไล่ตีด้วยจอบเข้าที่ศีรษะอีกทั้งทั้งที่เขาไม่ได้มีปัญหาด้วยยอมรับว่าเขา
โหก็เลยโทรตามเพื่อนนี่เขาบอกนี่ผมโดนเห็นไหม ผมก็เลยโทรตามเพื่อนมากันหลายสิบคนยกพวกมากันแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปนั่นแหละจนตำรวจมาเนี่ยก็เลยพากันแยกย้าย ค่ะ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
กันอะอยู่ซอยเดียวกันบ้านก็อยู่แค่นี้ตรงเนี้ยผมอยากเป็นกลางไงผมเพราะลูกผมก็ยังเล็กใช่ป่ะผมไม่ได้อะไร แล้วแล้วเมื่อเออเมื่อวานแล้วทีนี้
สาเหตุก็คือเขาบอกว่าผมไม่มีปัญหาบ้านบ้านผมมีปัญหาถามว่ามีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ตอบอะไรเงี้ย เหมือนกับเมามากอะไรเงี้ยแล้วพอคุยกับพ่อเขา
พ่อเขาบอกว่าลูกเขาเล่นของผมบอกว่าผมไม่รู้หรอกของคืออะไร
แต่ว่าถ้าขอโทษกันก็คือจบ เออใช้ระเบิดปิงปองไปปาใส่บ้านเขาก่อน
เขาเลยยกพวกอันนี้เฮียว่าไง ไม่มีอาวุธ ไม่มีอาวุธแม้แต่ชิ้นเดียว
ก็ไม่ได้สู้ครับก็เอาสิ่งที่เขาปลามาปลากลับไปแค่นั้นเองครับ
สองฝั่งก็ยังให้ข้อมูลไม่ตรงกันนะฮะ ใช่ค่ะ